ไปดูต่อกันที่เหตุสลดที่บุรีรำคุณผู้ชมค่ะ
คือผู้ชายคนนี้เป็นนุ่มใหญ่แหละค่ะเขาเป็นเจ้าของสวนทุเรียน
เขาก็ดูแลสวนทุเรียนอยู่แล้วปรากฏว่าไปถูกแตนต่อยตา
ปรากฏว่าพอแตนมันต่อยเขาปวดปวดเสร็จเขารู้สึกว่าอุ้ยไม่ไหวแล้วตามันบวมมาก
งั้นเลยบอกคนแถวนั้นบอกว่าอ้าวงี้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แต่กลายเป็นซ้ำซ้อนคุณผู้ชมระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปชนท้ายรถค่ะ
แล้วสุดท้ายคุณผู้ชมลองดูสภาพเขาค่ะ
โอ้โหเนี่ยคือคนที่เป็นทั้งชาวบ้าน

แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ด้วยที่เข้าไปพยายามเรียกเขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายโนนสุวรรณประคำนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินมาแล้วดันไปชนท้ายรถกระบะค่ะเป็นกระบะเสริมโครงเหล็กสีน้ำเงิน
เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะกู้ภัยเนี่ยตอนไปถึงพยายามเร่งปฐมพยาบาล
แล้วนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลโนนสุวรรณก่อนที่จะมีการส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์
สุดท้ายเรื่องเศร้านะคะเขาเสียชีวิตค่ะ
ญาติมีการรับศพเนี่ยกลับไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านในอำเภอโนนสุวรรณ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัวญาติเล่าแบบนี้บอก
ก่อนเกิดเหตุตัวนายโยธินเนี่ยไปตรวจดูแลสวนทุเรียนของตัวเอง
แล้วดันไปถูกแตนต่อยเขาที่ตาก็เลยบอกนะคะ
คนที่มีสวนอยู่แถวนั้นใกล้กันบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ
ตาไม่ไหวแล้วเริ่มจะบวมแดงขึ้นมาแล้วก็ปวดมากแล้ว
แต่ระหว่างทางขี่มอเตอร์ไซค์ไปสุดท้ายคุณผู้ชมเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุเพราะไปชนท้ายกระบะนั่นแหละค่ะก็คาดว่าเจ้าตัวเนี่ย
อาจจะคงตาบวมแดงแล้วก็คงเจ็บมองทางไม่ค่อยเห็นนะคะ
ก็เลยเกิดเหตุกลายเป็นเสียชีวิตอย่างนี้เลย
ลูกชายคุณผู้ชมคะเป็นเนนนะคะเนนโอเล่หรือว่าเนนอาทิปานังอายุยี่สิบปี
เนรน่ะบอกแบบนี้ บอกว่าตัวเนรเนี่ยบวชบวชเป็นเนรอยู่ที่วัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์มาสามปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันโยมพ่อเนี่ยนะคะเพิ่งจะซื้อของมาถวายที่วัด
แล้วก็บอกกับเนรโอเล่ว่าเดี๋ยวจะให้บวชพระนะ
วันที่สามมกราคมก็คือหลังปีใหม่ที่จะถึงนี้
แต่สุดท้ายเนรบอกโยมพ่อดันมาเสียชีวิตก่อน
ตัวเองก็เลยรู้สึกว่าเสียใจมากและตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับปากว่ายังไงก็จะบวชพระสงฆ์ตามที่พ่อตั้งใจค่ะ ไปไหนรู้ไหม ไปมา
ตะเบิงสวนครับ อยู่สะเลาสูง ไปสวน คือใช้ใช้รถปกติเนาะ ครับปกติไปปกติครับ ครับ แล้วเห็นบอกว่าจะ บวชบวชพระให้ลูกเณรตอนไหนฮะ ไอ้หลังปีใหม่ครับแกขอหลัง
ปีใหม่ อืมก็คือคุยกันแล้วเตรียมจัดงานแล้วเรียบร้อย ครับผม
ครั้งสุดท้ายคุยกันเรื่องอะไรครับ ก็บ่ได้คุยปานใดครับแค่มาหาแล้วก็กลับตามเคย ติดที่เลาไปติดที่เลาไอ้เสียก่อนนี่แหละครับ ในบ่ ทันได้เห็น อื ม

เพราะว่าพ่อเองยังไม่ทันได้เห็นชายพระเหลืองของลูกเลยนะคะ